คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในผับ

ชวนกันออกมาเคลียร์หน้าผับ

เหตุการณ์ที่จังหวัดตากค่ะมีคนที่เขาเห็นเหตุการณ์

แล้วเสียงเตะเนี่ยเสียงดังมากนะคะ

คนเจ็บถูกทำร้าย

พยายามจะผลัดกันทำร้ายอะค่ะ
ผู้ก่อเหตุเป็นผู้ชายประมาณสักสี่คนนะคะ
เตะต่อยแล้วเน้นไปที่จุดสำคัญ

คลิปนี้คือพลเมืองดีเขาถ่ายเอาไว้ได้

หน้าเน้นหัวเนี่ยโอ้โห
คือคนที่เห็นเหตุการณ์เขาถ่ายคลิปเอาไว้
แต่ทางฝั่งกลุ่มผู้ก่อเหตุหันมาเห็นคนถ่ายคลิป

คุณผู้ชมได้ยินใช่ไหมคะถ่ายทำไมถ่ายทำไม

หลังจากนั้นก็ขึ้นรถกันไปแล้วก็ขับรถออกไป
คือการรุมทำร้ายหน้าผับแห่งนี้นะคะ

เพราะว่าก่อนหน้านี้มีเรื่องกันตั้งแต่อยู่ในผับแล้วล่ะ

คือคนเจ็บเองถูกรุมตั้งแต่ด้านในแล้วนะคะ
เนี่ยโอ้โหแล้วบอกขอออกไปเคลียร์กันด้านนอก
เคลียร์ให้มันจบแต่คือไม่เคลียร์ไปใส่ต่อด้านนอก
กู้ภัยนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลแม่สอดเพื่อรักษาตัว
ล่าสุดวันนี้ทีมข่าวของเราไปเจอกับคนเจ็บนะคะ
อยู่ในห้องเช่าที่อำเภอแม่สอดแล้วค่ะออกจากโรงพยาบาลตั้งแต่เมื่อคืน
ตอนที่ทีมข่าวไปถึงเนี่ยนะคะยังนอนสมอยู่บนที่นอนหน้าตาบวมปูด
อายุสามสิบสาม อืมเขาเนี่ย อยู่ชุดเดิมอยู่เลยเนี่ย คือถูกส่งไปโรงพยาบาล
แล้วก็กลับมานอนที่ห้องเช่าก ลับมานอนที่ห้องเช่า
แล้วนอนแบบยังสมอยู่ยังไม่ไหว โอ้ก็โดนเข้าไปขนาดนั้น
คือเหมือนก็พ้นขีดอันตรายใช่ไหมคะก็ออกมารักษาตัวต่อที่บ้าน
มารับตัวไปส่งโรงพยาบาลแม่สอดอีกรอบนึง
ขอไปโรงพยาบาลรอบสองเพราะมารักษาตัวเอง
อยู่บ้านไม่ไหวจริงนอนสมมากอะค่ะคือเขาก็ให้ข้อมูลกับทีม
เขาเป็นคนต่างถิ่นมาทำงานเป็น พนักงานส่ง พัสดุ ก่อน เกิดเหตุไปเที่ยวผับกับเพื่อนสองคน หลัง จากนั้นน็อกจำอะไรไม่ ได้เลย รู้สึก ตัวอีกทีคืออยู่โรง พยาบาลนะคะ ช่วงจำภาพสุดท้าย ได้ อะไรบ้างเพื่อนอยู่โรงพยาบาล แล้วเห็นหน้าหมอแล้ว จำ ได้แค่นั้น แต่ก่อนที่ตอนไปเที่ยวจำไม่ได้เลย อืมก็นั่งกินก็นั่งอยู่ที่โต๊ะกับน้องสอง จำมาอย่างได้ป่ะตอนนั้นนะ จำ
มาได้เลยวะ ช่วงจำภาพสุดท้ายได้อะไรบ้าง ตัดไปแล้วพี่ ปืนในโรงพยาบาลแล้วเห็นหน้าหมอแล้ว จำได้แค่นั้น แต่ก่อนที่ตอนไปเที่ยว
ไปกระทงกระแทกไปแซวอะไรกันไหม อืม อืมประเด็นนี้สำคัญ
ได้มีการไปแซวไปกระแทกไปอะไรเขาไหม
แต่คนเจ็บเขาบอกเขาภาพตัดใช่ไหม

นั่งอยู่ที่โต๊ะกับเพื่อนสองคนแล้วภาพตัดไปเลย

เขาบอกว่าคือเอาจริงนะตอนอยู่ในผับ
คนเจ็บดื่มจนเมา แล้วเดิน ครับ
เต้นรอบโต๊ะแล้วไปขอชนแก้วกับโต๊ะผู้ก่อเหตุ
ทางผู้ก่อเหตุเขาไม่พอใจเลยมารุมชก

ลองฟังเสียงคนเห็นเหตุการณ์นิดนึงค่ะ
พี่ผู้ชายคนเจ็บอะค่ะเขาเต้นนี่แหละค่ะ
คือเขาเมาแล้วแล้วก็เขาเดินเต้นไปรอบแถวนั้นนั่นแหละค่ะ

เขาน่าจะขอชนแก้วหรืออะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ
แล้วก็เหมือนกับว่าหันไปอีกทีนึง

ก็คือตอนที่มารุมนี่หนูเข้าไปห้าม
ตอนเขาล้มเขาไม่ไหวแล้วพี่เขาไม่รู้สึกตัว
แล้วเขาเหมือนกับเบอร์งงแล้วสู้ใครไม่ได้แล้วพี่

มีผู้ชายกระทืบซ้ำหนึ่งคน
อีกคนนึงก็ต่อยต่อยเข้ามาจังที่หน้าเลยค่ะพี่
ยังไม่รู้สาเหตุที่แน่ชัดค่ะ

หนูคิดว่ามันรุนแรงเกินไปมันไม่น่าจะทำกันขนาดนี้
นี่คนเห็นเหตุการณ์บอกว่ามันรุนแรงเกินไป
คนเจ็บเมาอะจริงก็เต้นไปรอบโต๊ะ
แต่แค่ไปขอชนแก้วกับโต๊ะผู้ก่อเหตุเองนะ

ขอชนแก้วแล้วรุมทำร้ายเขาเหรอ

คือทางผู้ก่อเหตุเขาเป็นวัยรุ่นเจ้าถิ่นนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็เหมือนกับก็รุมทำร้ายกันตั้งแต่ในผับตั้งแต่ในร้านใช่ไหมคะ
พอออกมาด้านนอกจะมาเคลียร์มันก็ไม่ได้เคลียร์

ตอนนี้เรียกทางกลุ่มผู้ก่อเหตุมาสอบปากคำ
ตำรวจบอกว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
จะดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมาย
นี่พันธุ์ตำรวจเอกมนศักดิ์แก้วอ่อนผู้กำกับการสพแม่สอด

ผู้ก่อเหตุทั้งสี่คนไปเข้าพบตำรวจแล้วค่ะ

ถูกแยกสอบคนละเป็นชั่วโมงเลยนะคะ
สุดท้ายยอมรับสารภาพว่าลงมือทำร้ายร่างกายในเอนามสมมุติจริง
คือมีผู้ก่อเหตุอายุยี่สิบเจ็ดปีคนนึงเขาให้ข้อมูลค่ะ
เขาบอกว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ย
กลุ่มเขานั่งกันอยู่ในผับหลายคน

แล้วตัวคนเจ็บมากับเพื่อนอีกสองคนรวมเป็นสามโต๊ะมันใกล้กันมาก
คนเจ็บเมาเดินมาเต้นใกล้โต๊ะ
หยิบแก้วเหล้าเพื่อนผู้หญิงของกลุ่มผู้ก่อเหตุ
แล้วก็ขอชนกับกลุ่มผู้ก่อเหตุ

หยิบแก้วเหล้าของเพื่อนผู้หญิงของเขามาชนกับเขา

พอทะเลาะกันปุ๊บตัวคนเจ็บไม่พอใจกลับไปที่โต๊ะ
แล้วตัวคนเจ็บเดินกลับมาอีกแล้วต่อยหน้าเขาก่อน

เขาอ้างแบบนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ก็เนี่ยทุกอย่างมันก็สุดท้ายมันก็เลยลงเอยด้วยการทำร้ายร่างกายกัน
อยากชนแก้วก็เลยหยิบแก้วชน

ใช่ครับแล้วก็แล้วก็พี่เขาก็กลับมาจากห้องน้ำพอดี
ทีนี้ก็พี่เขาจะเข้าโต๊ะแล้วก็เขาก็ปัดปัดผู้หญิงสองคนนะครับ

แล้วก็เขาก็ยกเหล้ายกเหล้าแล้วก็เทครึ่งแก้วให้ผู้หญิงกิน

แล้วลุงเขาก็เดินเข้ามาแล้วก็ต่อยผม
ตำรวจก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวต้องรอให้คนเจ็บอาการดีขึ้นนะคะ
แล้วก็จะต้องมีการสอบปากคำคนเจ็บนะคะ
แล้วก็จะดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ อ่า